คือผู้ปกครองค่ะของเยาวชน

กลายเป็นแพ้เป็นแพ้จากอะไร

และกับพักพวกไปก่อเหตุ

จนกระทั่งมีกลุ่มวัยรุ่น

คือเกิดอะไรขึ้นไปเป็นแพ้ยังไง

ตัวน้องคนนี้ที่อายุสิบสามปี

แล้วไม่มีความคืบหน้าทางคดีแต่อย่างใด

ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนี่แหละค่ะ

ไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ขอให้เปลี่ยนพนักงานคือคณะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลิง

โดยเหล่ากลุ่มของผู้ปกครอง

ยิงปืนใส่ทำร้ายร่างกายลูกหลานจนเสียชีวิต

ให้กลายเป็นว่าเป็นน้องคนหนึ่งค่ะ
ที่อายุสิบสี่ปีเนี่ยรับผิดไป

หนองขามนะคะที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ตั้งแต่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ

ตอนช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

กลุ่มเยาวชนชายห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันไป
รวมสองคันคือคันหนึ่งเนี่ยสองคนคันหนึ่งซ้อนสาม

น้องเล็กน้องหง่าน้องหลัง

โดยแต่ละคนอายุไล่เรียงกันสิบสี่
ปี สิบหก ปี สิบแปด ปี สิบสาม ปีก็มี

เนี่ยค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดินมาแบบนี้

เนี่ยแล้วออกมาอีกครั้ง

แล้วเห็นว่ามีจังหวะลั่นไก

นี่มีปลาระเบิดด้วยค่ะ

พักพวกนั่นแหละค่ะของผู้ช่วยรอง

วิ่งตามกันมากับกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป
แล้วหลังจากนั้นไม่พอยังขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตามเด็กกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนกลุ่มนี้ไปด้วย
มีคนสะพายมีดยาวตามไปอีกต่างหาก

ตัดมาที่สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที

รถกระบะนี้ก็สำคัญคุณผู้ชมดูเอาไว้

น้องเมฆที่เราเขียนสีเหลืองไว้ให้

จะมาบอกว่าคนที่เป็นแพ้นะคะ

ไปทำร้ายกลุ่มเยาวชนห้าคนนะคะ

ห้าคนมีน้องเล็กค่ะที่อายุสิบสี่ปีเสียชีวิต
ส่วนคนอื่นเนี่ยโหแต่ละคนเจ็บสาหัส
น้องหงาม้ามแตกสมองบวม ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลกระดูกคอหักสองท่อน
น้องหลังอีกคนนึงอายุสิบสี่ปี ตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุหลังพยายามแกล้งตายเพื่อเอาตัวรอด
แต่ยังถูกรุมกระทืบทำร้ายจนกระทั่งตาบอดค่ะคุณคิง โหแต่ละคนอาการหนักมากทำไมถึงทำร้ายกันขนาดนี้
พอทีนี้พอเราทราบเรื่องคุณมะเหมี่ยวสุชาดาค่ะผู้สื่อข่าวของเราเลยไปคุยกับคุณแม่น้องเมธ
เมื่อกี้ที่ขวัญบอกให้คุณผู้ชมดูท้ายรถกระบะขอภาพอีกทีหนึ่ง
แม่น้องเมฆค่ะนางดวงกมลบุญยง น้องเมธนั่งอยู่ท้ายกระบะที่มีตุตะเป็นคนขับ
ดูนะคะมาแล้ว ซึ่งน้องเมธและตุ๊ตะกระบะคันนี้เขาคือฝั่งเดียวกับผู้ช่วยรองนั่นแหละ
จะพูดว่าเป็นสมัครพรรคพวกกันก็ได้ ซึ่งน้องเมธแค่นั่งมาท้ายรถกระบะไม่ได้ทำอะไร
แต่กลายเป็นว่าทางฝั่งตุตะบังคับบอกให้น้องเมธลูกชายคุณแม่เล่านะ แม่เล่าไปน้ำตาไหลร้องไห้บอกคุณเหมียวสุชาดาบอกว่า ครับ
ลูกนี่แหละถูกนายตุตะฝั่งของผู้ช่วยรองบอกว่าให้รับสารภาพว่าเป็นคนขับรถทั้งที่จริงๆแล้วลูกเธอยังเด็ก
ขับรถก็ไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ถูกกลายว่าต้องเป็นแพะรับบาปแล้วโดนหลอกด้วยว่ารับไปเถอะเพราะเมธยังเด็กเมธไม่โดนคดีอะไรหรอกแล้วเดี๋ยวจะไปประกันตัวให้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

พอเห็นกล้องวงจรปิดบอกเลยว่ารับไม่ได้ค่ะ
การกระทำครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คนที่ทำผิดลอยนวล กลับมาแพร่ระบาด
เด็กสิบสามปีที่นั่งท้ายกระบะไปด้วยก็ผิดเหมือนกัน
แต่ว่านั่งท้ายกระบะโดยไม่ โดยไม่ได้เป็นคนขับนะคะ

คนที่ร่วมกันกระทำอยู่ในกล้องวงจรปิดก็ลอยนวล
คือคดีนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
เมื่อมีทั้งกลุ่มของทางด้านเยาวชนออกมาร้องขอความเป็นธรรมแบบนี้
เราก็ต้องถามอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะที่เขาถูกเอ่ยถึง
คือผู้ช่วยรองค่ะนายจำลองมีชาลีออกมาตอบ
โต้เรื่องนี้บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของกลุ่มเยาวชนในนั้นนะ

และยังบอกด้วยว่าวันเกิดเหตุเอาจริงมีกลุ่มเยาวชนต่างหมู่บ้านต่างหาก

ตัวเขานั่นแหละคือคนที่ออกไปขับไล่ให้ออกจากหมู่บ้านไปค่ะ
ส่วนในกล้องที่เห็นว่าเหมือนปาระเบิดปาอะไรเนี่ยจริงๆมันคือพลุค่ะ เราอะเพื่อขับไล่ให้เด็กออกจากหมู่บ้าน
ไม่ใช่ปืนเป็นเหมือนผู้อะเหมือนกับเราขับไล่ไว้ ไว้เพื่อป้องกันให้
เด็กที่มาน่ะไม่ให้เข้ามาทำร้ายไอ้คนในหมู่บ้านเราอีกเราขับไล่ออกเขาก็ออกไป เพราะว่าไอ้ตอนแรกรอบมามามารอบแรกเรายังไม่ได้ขับไล่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็น ใครปาระเบิดใครปาระเบิด
ทีนี้เขาบอกว่ารอบสองน่ะ
ผมก็เลยเอาไอ้ผู้อะ
ไปขับไล่เพื่อขับไล่เด็กออกจากหมู่บ้าน

ผมก็แค่นั้นแหละ

เอาจริงแล้วคือกลุ่มของคนเด็กผู้เสียชีวิตนั่นแหละ